ดูเหตุที่จังหวัดประจีนบุรีบ้างนะคะนี่เป็นเหตุลูกเลี้ยงแทงพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิต
หลังจากที่เหตุพ่อเลี้ยงเนี่ยทะเลาะแล้วก็ทำร้ายแม่ในวงเล่าก่อนหลบหนีไป
ซึ่งลูกของผู้เสียชีวิตยืนยันนะคะว่าพ่อเลี้ยงก็ดูแม่เลี้ยงและครอบครัวมาตลอด
ไม่น่าทำร้ายกันเพียงแค่มีปากเสียงกันเท่านั้น

คมมีดยาวหนึ่งฟุตแทงทะลุร่างนายวิไลกองชุนอายุสี่สิบห้าปี
เสียชีวิตจมกองเลือดที่เตียงหน้าบ้านในตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีโดยมือมีดไม่ใช่ใครอื่น
คือนายนฤทธิชื่นบานหรือบอยอายุ ยี่สิบสอง ปีซึ่งเป็นลูกเลี้ยง
หลังก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นางสาวพมรรัฐกองชุนลูกสาวของผู้เสียชีวิต
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุนายวิไลนั่งดื่มสุรา
กับนางเดือนชัชวานแม่เลี้ยงและนายบอย
จากนั้นพ่อและแม่เกิดมีปากเสียงกัน
และด้วยความเมาทำให้นายบอยไม่พอใจ
จึงใช้มีดแทงพ่อเสียชีวิตขาบ้าน
ยอมรับว่าทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้

ดูแลแม่เลี้ยงและครอบครัวของแม่เลี้ยงทุกคน
จึงไม่เข้าใจว่าทำไมถึงฆ่าผู้มีพระคุณได้
ครอบครัวเขาพ่อหนูดูแลทุกคน
แม่ลูกเขาหลานเขาพ่อหนูก็ดูแล
สงสารเอาเขาเข้าทะเบียนบ้าน
อย่างนู้นอย่างนี้แต่เขากลับ
ไม่สงสารพ่อหนูเลย
ขนาดลูกแท้ยังไม่เคยเข้าทะเบียนบ้านเขาเลย
พ่อทำกับพ่อหนูเกินไป

เราก็ดูแลกันเรามีกันแค่นี้

หนูก็หนูก็จะเป็นคนดูแล
น้องย่าเองแทนพ่อ
ส่วนภรรยาผู้เสียชีวิตยังอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจ
นั่งร้องไห้ที่กระท่อมหน้าบ้าน
หลังเกิดเหตุพยายามใช้มีดทำร้ายตัวเอง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นาน
กว่าจะยอมวางมีดพร้อมเปิดใจว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของเธอ

แต่ลูกชายทนเห็นเธอถูกทำร้ายไม่ได้
จึงเกิดบันดาลโทษะก่อเหตุขึ้น
ก่อนยังไง อ๋อพี่เทพพี่เทพเขาทำร้ายพี่ก่อน ใช่ตามขาแล้วแขนเขียวหมด เขาอาจจะเห็น เขาว่าอด คนที่เป็นลูกผู้ชายอะเนาะ
ป้าได้เห็นคนอื่นทำร้ายแม่ตัวเองได้

ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตยอมรับว่า

แต่ยินดีหากนางเดือนจะมากราบศพลูกชาย
ปรากฏว่าจากนั้นไม่นาน

เพื่อจะกราบขอขมาศพนายวิไลจึงเกิดเหตุชุลมุนขึ้นเล็กน้อย
เพราะญาติของผู้เสียชีวิตบางส่วนยังคงโกรธแค้นนางเดือนและนายบอย
ที่เป็นต้นเหตุของการสูญเสียครั้งนี้
กระทั่งนางเดือนได้ไปกราบศพและเคาะลงพูดกับศพสามี

ไม่ต้องว่าโมโห หนูไม่รู้ว่าเขาจะแทงกันหนูไม่รู้จริง
กัน บ่ยอมรับดอก แม่ยอมรับไม่ยอมรับก็ไม่รู้แต่รู้ถึงว่า ถ้าสิ่งอย่างมีจริง

ว่ากูไม่เคยฆ่ามึง
มึงก็รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
กลับไปหาหลาน กลับไปหาหลาน กลับไปหาหลาน
ส่วนในบอยผู้ต้องหา

ออกไม้จับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาขณะนี้
ตำรวจชุดสืบสวนอยู่ระหว่างติดตามตัวมา
ดำเนินคดีคาดว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน